สภาที่เคารพกับผมชัยชนะเดชเดโช
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์นครศรีธรรมราช
ใน ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดง ความยินดีกับท่านนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีทุกท่าน ที่ได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินไทย
และผมก็มีความมั่นใจ และมีความคาดหวังว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีของเราจะได้สร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทย
และรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนที่ต้องมี ก็อยากมีรอยยิ้มเหมือนนายกรัฐมนตรี
คืออยากมีฐานะแบบนายกรัฐมนตรีฐานะที่มั่นคงร่ำรวย
ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ความคาดหวังกับพี่น้องชาวไทย
ที่ต้องการเห็นรัฐบาลนี้นำพาประเทศออกจากวิกฤตได้
ผมได้มีโอกาสติดตามท่านนายกรัฐมนตรี ติดตามข่าวท่านนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่
ในภาคอีสาน และมีโอกาสติดตามการแถลงนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี
เรื่องลดค่าใช้จ่าย ภาระประจำ
แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ในนโยบายของท่าน
ท่านบอกว่ารัฐบาลจะสนับสนุนให้เกิดการบริหารจัดการให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมในทันที
และจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างการใช้พลังงานของประเทศ
โดยวางแผนความต้องการและสนับสนุนการจัดหาแหล่งพลังงานอย่างเหมาะสม
ส่งเสริม การผลิต และการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียน
เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
ท่านบอกอย่างนี้ครับ แต่ผมยังไม่เห็นว่าท่านจะบอกว่า
ท่านจะลดค่าไฟอย่างไร จะทำให้ค่าน้ำมันให้ประชาชนได้อย่างไร
ด้วยวิธีการไหนและใช้งบประมาณอย่างไร
ภาษีของพี่น้องประชาชนจะต้องไม่สิ้นเปลือง
ผ่านมาเมื่อไหร่หรือไม่ ท่านไม่ได้บอกครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ประชาชนต้องจ่ายค่าไฟ ที่อยู่อาศัยและประเภทอื่น สี่ถึงหก บาท
และได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ว่าจะเป็นประชาชน
ภาคธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
รวมถึงภาคเกษตรกรรมต่างๆที่ได้รับผลกระทบอย่างถ้วนหน้า
แต่รัฐบาลยังคงใช้เงินงบประมาณภาษีประชาชนกว่า สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทต่อปี
เพื่อจ่ายในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ เรียกว่าเรายอมเสียค่าโง่
ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า ทำต่อไปบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
วันนี้เรายังไม่ได้รับคำตอบจากการแถลงนโยบาย ที่ท่านนายกได้แถลงในสภาแห่งนี้
ผมขอโอกาสนี้ ย้ำชัดให้ให้เห็นต้นเหตุของ ราคาค่าไฟที่แพง
รัฐบาลควรต้องใส่ใจรายละเอียดในการแก้ปัญหาชัดเจนและตรงจุด
เพื่อหยุดงบประมาณรั่วไหลและหยุดการซ้ำเติมค่าครองชีพ
ของพี่น้องประชาชนดังนี้ หนึ่ง การวางแผนการผลิตไฟฟ้าของรัฐบาล
ผิดพลาดอย่างต่อเนื่องคำนึงถึงความมั่นคง
จนเกินความจำเป็นและเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจพลังงานไฟฟ้า
ของภาคเอกชนบางกลุ่ม
ท่านทราบไหมครับ มีเอกชนบางกลุ่มบริษัทไฟฟ้าครับ
สัมปทานจากรัฐตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน
มีโรงงานไฟฟ้าทั้งหมด สามสิบ โรงครับ
และเอกชนมีสัดส่วนในการกำลังผลิตไฟฟ้าสูง
ถึงร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำลังของกำลังผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศ
ขณะที่กำลังผลิตไฟฟ้าของรัฐ โดยตรงเหลือเพียงร้อยละสามสิบ
รัฐบาลยังปล่อยให้มีการผลิตไฟฟ้าสำรองถึงร้อยละห้า
ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วความมั่นคง ด้านการไฟฟ้าพลังงาน
กำหนดไว้แค่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ทำให้เกิดปัญหาปริมาณสำรองไฟ
หรือมีโรงงานหรือโรงไฟฟ้า
ในระบบล้นเกินความต้องการ

ไม่ได้เดินเครื่องผลิตไฟฟ้า

แต่ยังได้รับเงินค่าพร้อมจ่ายไฟฟ้า
แบบไม่ซื้อก็ต้องจ่าย
คาดว่าเป็นเงินมากถึง สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท

ไม่ได้เดินเครื่องผลิตอย่างเต็มศักยภาพ
เพราะกำลังผลิตไฟฟ้าล้นระบบ
และมีการผ่องถ่ายกำลังผลิตไฟฟ้า
ไปให้โรงไฟฟ้าเอกชนขนาดเล็ก
ซึ่งร้อยกว่าร้อยกว่าซึ่งร้อยร้อยละหกสิบหกใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง
จึงทำให้มีต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่แพงกว่า
การผลิตจากโรงงานไฟฟ้าเอกชนขนาดใหญ่ สี่
ผู้ผลิตไฟฟ้าไม่ได้ใช้ราคาก๊าซธรรมชาติ
ที่ผลิตจากอ่าวไทยซึ่งมีราคาต่ำที่สุด
แต่ต้องใช้ราคาภูการ์ดหรือราคาผสม
จากทุกแหล่งทั้งก๊าซที่ออกจากโรงแยกก๊าซ
ก๊าซนำเข้าจากประเทศพม่าและก๊าซธรรมชาติ
โดยที่ราคาก๊าซขยับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แถมยังมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสถานีบริการ
และค่าผ่อนท่อที่ขยับสูงขึ้นต่อเนื่องเช่นกัน
แต่กลุ่มโรงงานโรงแยกก๊าซธรรมชาติและกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมี
กลับได้ใช้ก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยที่ราคาถูกกว่า
การจัดสรรก๊าซธรรมชาติผิดพลาด
ทำให้ต้นทุน ด้านเชื้อเพลิงธรรมชาติสูงกว่าสูงเกินควร
ส่งผลกระทบในวงกว้างต่อภาคอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งการจัดการส่วนใหญ่ดำเนินการโดยบริษัทปตท.
จำกัดมหาชนและในและบริษัทในเครือ
แทนที่รัฐจะหยุดหรือลดการรับซื้อไฟฟ้า
เพิ่มเติมทั้งในประเทศและจากประเทศเพื่อนบ้าน
เพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาระต่อประชาชน
แต่กลับเดินหน้ารับซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนผลิต
จากเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำในสปป.ลาว

ซึ่งทั้งหมดเป็นอัตราไฟฟ้าที่สูงกว่าอัตราไฟฟ้า
ฐานขยายของกฟผ.ที่ สองจุดห้าเจ็ด บาทต่อหน่วย
และแน่นอนว่า ค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายให้กับเขื่อนพลังงานไฟฟ้า
สปปลาวนั้นเป็นภาระของประเทศในอนาคต
รัฐบาลที่ผ่านมายังไม่สรุป ให้ประชาชน

เช่นการติดตั้งหลังคาโซลาร์เซลล์เป็นต้น
ซึ่งแม้ว่ารัฐบาลนี้จะพูดถึงพลังงานทางเลือกใหม่
แต่ไม่ได้ลงละเอียดลงในรายละเอียดที่จะเป็นพลังงาน ให้ประชาชนผลิตได้เอง
และลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้ อย่างที่ควรจะเป็นหรือไม่
หรือเราจะต้องกลับไปพึ่งเอกชนต่อ
รัฐบาลที่ผ่านมายอมให้เอกชนก่อสร้างโรงไฟฟ้า

แล้วรัฐบาลชุดนี้จะหยุดหรือจะทำต่อไป
โรงงานสามโรงที่ดำเนินการอยู่และผิดกฎหมาย
กลับให้ย้ายสถานที่ก่อสร้างและยังเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้าอีก
ให้มีการรับซื้อไฟฟ้า ทั้งทั้งที่เงื่อนไขของ ที โอ อาร์ ผิดหลักเกณฑ์อยู่
แถมรัฐต้องเสียหายกว่า หกพัน ล้านบาท
โครงการโรงไฟฟ้าหินกองที่จังหวัดราชบุรี
ถูกเสนอให้กปชอนุมัติให้ก่อสร้างที่

และไม่มีการแข่งขันประกวดราคา

เรามีความห่วงใยว่าในอนาคต
พี่น้องประชาชนในประเทศไทย
จะเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน

ขึ้น เมื่อตะกี้ท่านนายกรัฐมนตรี
กรุณานั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้
แต่ตอนนี้ท่านไม่ทราบเดินไปไหนแล้ว

เรามีข้อเสนอหกข้อ

ในการแก้ไขราคาพลังงานให้ลดลง

และเป็นแนวทางที่รัฐบาลต้องนำไปใช้

ขอให้ตรึงค่า เอฟ ที กับผู้ใช้ไฟฟ้าทุกภาคส่วน
ทั้งภาคครัวเรือน ภาคธุรกิจ และภาคเกษตรกรรม
ขอให้หยุดการอนุมัติโรงไฟฟ้าเอกชนใหม่ทั้งในและประเทศ
และการนำเข้าจากสปปลาว

ทำให้สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของรัฐ

และเป็นสาเหตุที่สำคัญทำให้ค่าไฟแพง
ให้รัฐบริหารจัดการต้นทุนค่าก๊าซธรรมชาติ
โดยกำกับดูแลให้ปตทซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ
และเป็นผู้จัดหาก๊าซธรรมชาติรายใหญ่

และ จำหน่ายให้รัฐวิสาหกิจด้วยกัน
เพื่อประโยชน์แห่งรัฐประชาชนโดยรวม
ทบทวนสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่เอื้อเอกชน
ในลักษณะที่มีความพร้อมจ่ายภายใต้เงื่อนไข

เร่งสรุป ส่งเร่งสนับสนุนส่งเสริม
ให้ประชาชนพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน
ด้วยการติดตั้งระบบการผลิตไฟฟ้า
ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาบ้าน
และการใช้ การคิดค่าไฟฟ้าแบบหักลบ
กลบหน่วยในการรับซื้อไฟฟ้าส่วนเกินจากการเข้าสู่ระบบ
หก หยุดผูกขาดสัมปทาน
รัฐกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
นี่เป็นหก หกขั้นตอนบันไดหกขั้น
ที่ผมและเพื่อนกับเพื่อนพรรคประชาธิปัตย์
ฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหา ไฟฟ้าราคาแพงครับ